คุณผู้ชมคะที่นครศรีธรรมราชค่ะมีผู้หญิงวัยสามสิบต้นคนหนึ่ง
แก้ผ้านั่งอยู่ริมถนน คนก็ต้องไปช่วยหาผ้าหาอะไรไปให้ใส่ ครับ
ไปถามว่าเป็นอะไรทำไมมานั่งอยู่ตรงนี้เธอพูดไม่ค่อยรู้เรื่องอะค่ะ
พูดงงแล้วก็พูดแต่ภาษาอังกฤษว่า sorry sorry เหมือนขอโทษขอโทษ
นั่งอยู่แบบนี้นะคะกู้ภัยขับรถไปตรวจสอบถนนเอเชียขาล่องใต้
ที่อำเภอทุ่งใหญ่นครศรีธรรมราช นั่งอยู่ริมถนนเลยอายุไม่เกินสามสิบห้าค่ะครับ
ไม่ใส่เสื้อผ้าเลยนะคะแต่มีข้าวของวางกองอยู่ด้วยนะคะ
มีเสื้อผ้านะคะแต่วางอยู่ไม่ได้ใส่ พนักงานปั๊มน้ำมันเขาไปคุย ครับ
เธอก็ยอมใส่เสื้อผ้าแล้วไปนั่งในปั๊ม ก็เลยพยายามจะไปถามข้อมูลนะคะ
เธอก็พูดจาวกไปวนมาจับใจความได้แค่ว่าชอบเดินไม่อยากอยู่บ้าน
จะเดินไปเที่ยวทะเล พูดแค่เนี้ย แล้วสุดท้ายก็พูด
มีเงินสดติดตัวอยู่ร้อยหนึ่งมียารักษาอาการทางประสาท
มียาแก้ปวดด้วยนะคะเจ้าหน้าที่นำตัวขึ้นรถ
ไปส่งบ้านอยู่ที่ตำบลทุ่งใหญ่ เธอไม่ยอมไป อืม
ไม่ยอมกลับบ้านอะเดินหนีเดินหนีใหญ่เลยเจ้าหน้าที่ก็ต้องค่อยค่อยคุย
ค่อยเกลี้ยกล่อมสุดท้ายเจ้าหน้าที่ต้องแกล้งบอกว่า
ชอบเที่ยวใช่ไหม เดี๋ยวพาไปเที่ยวกรุงเทพ ครับ อ่า
เธอยอมขึ้นรถเลยค่ะ นี่ค่ะ สุดท้ายก็ต้องไปส่งบ้านญาตินะคะ
ครับถ้าเธอมีอาการป่วยทางจิตทางประสาทก็ต้องรักษาเนี่ย
มียาติดตัวอยู่ยาแก้ปวดด้วยยารักษาอาการป่วยทางจิตทางประสาทด้วย
แต่ก็ไม่ควรปล่อยให้มานั่งอยู่ริมถนนไม่ใส่เสื้อผ้าอยู่คนเดียว
อันตรายมากจริงค่ะนี่ยอมไปกับเจ้าหน้าที่แล้ว
ขึ้นรถไปนะคะใส่เสื้อผ้าเรียบร้อย